สยองศพซุกโรงแรมย่านอุดมศุกร์แล้วก็เป็นชาวไต้หวัน
คือลักษณะศพตอนที่ไปเจอเนี่ยถูกมัดหรือว่าถูกพันธนาการทั้งมือทั้งเท้าเลย
ในห้องเนี่ยก็มีร่องรอยการต่อสู้ทรัพย์สินหายไปบางส่วน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาใช่ไหมคะครับ
ทีนี้การจะสาวปมไปถึงคนที่ก่อเหตุแล้วปมของชนวนในการก่อเหตุเนี่ยมันคืออะไร
คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะทางตำรวจเขาก็ได้เบาะแสมา
ตำรวจสนบางนาเนี่ยนะคะมีเบาะแสเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ในโรงแรมนี่แหละ
ดูพร้อมๆกันค่ะเป็น ชาว ชาวต่างชาติ สวมกางเกงสีดำสวมหมวกแก๊ปใส่แมสแบบนี้นะอืม อ๋อนี่
แล้วเขาถือกระเป๋าออกจากลิฟต์มาตอนถ้าดูเวลาในกล้องวงจรปิดคือตีหนึ่งหกนาทีนะคะ
เมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาแล้วเดินไปเคาะห้องเนี่ยค่ะ
จังหวะนี้เดินไปเคาะห้องของชาวไต้หวัน
แล้วก็เดินกลับมาที่ลิฟต์

ถึงหนึ่งนาทีก็จะมีนายเจนซี่ชาวเมียนมาเนี่ยออกมาจากห้อง เห็นไหมออกมาแล้วนะ แล้วเสร็จแล้วปั๊บก็เดินมาตรงลิฟต์ ขา สั้นคนนี้อ่า แล้วก็เดินไปหาชาวต่างชาติ ก็เข้า ลิฟต์ไป อืม เนี่ยค่ะ อันนี้คือตีหนึ่งแปดนาทีแล้วนะ อ่า อ๋อนี่ไงตาม กันมาอืม นี่ถ้าไม่บอกนึกว่าคนไทยนะ เออ
แล้วมีกล้องวงจรปิดหน้าลิฟท์ชั้นหนึ่ง

มีชายชาวแคเมอรูนเสื้อเหลืองคนนี้
กางเกงขายาวเนี่ยเดินออกมาจากลิฟต์
คุณผู้ชมรู้ไหมไอ้พวกหลักฐานต่างๆในโรงแรมเนี่ย

นายชเวลินพแยหรือว่าเจนซี่เป็นชาวเมียนมา
วัย ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็นายจอห์นแอคบอลชาวแคเมอรูน
อายุ สี่สิบ ปี รวมถึงชาวต่างชาติอีกคนนึง
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็จับกลุ่ม
นายเจนซี่กับนายจรได้เนี่ยที่ถนนศรีนครินทร์
แถวบางนานั้นน่ะนะคะส่วนชายต่างชาติอีกคนนึงเนี่ย
หลบหนีไปได้ ทีนี้ ตำรวจเนี่ยคุมตัวทั้งคู่มาสอบปากคำ
นายเจนซี่ให้การว่าเขาสมัครงานออนไลน์กับผู้หญิงไทย
เป็นคนราชบุรีนะโพสต์หาคนทำงานสอดแนม
สะกดรอยตามเนี่ยสะกดรอยตามชาวไต้หวันคนนี้
เพราะอะไรมีทรัพย์สินเยอะแล้วมีประวัติอาชญากรรม
แล้วก็ร่วมกันกับนายจรกับชาวตะวันตกอีกคนนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็จะมีนายเจนซี่ชาวเมียนมานายจรเคเมอรูน
แล้วก็ชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามคนนี่แหละค่ะ
แล้วเป้าหมายเนี่ยเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินจากชาวไต้หวันคนนี้
นายเจซี่ชาวเมียนมาเนี่ยมาเปิดห้องที่โรงแรมจะตาม
ตามชาวไต้หวันจนวันที่สิบหกเนี่ยนะเข้าไปในห้องชาวไต้หวัน
แล้วชาวต่างชาติอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนจับชาวไต้หวัน
ส่วนนายเจนซี่ชาวเมียนมาก็เป็นคนมัดด้วยเทปแล้วก็เข็มขัด
ในจรชาวแคเมอรูนเนี่ยจะดูต้นทางให้ ครับ
แล้วก็ลื้อค้นทรัพย์สินแต่ทีนี้ตอนรื้อไม่เจอเงินไง
คือเอาของมีค่าอย่างอื่นแล้วก็บอกด้วยนะ
บอกว่าก่อนจะออกมาจากห้องที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่เดินออกมาจากห้องแล้วมาที่ลิฟต์เนี่ย
ตอนนั้นชาวไต้หวันยังไม่ตายนะ

ในจรเนี่ยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็บอกแค่ว่าผมเป็นครูสอนภาษา
ทีนี้ช่วงเย็นค่ะตำรวจก็คุมตัวชาวเมียนมานายเจนซี่เนี่ยไปสอบปากคำ
ผู้สื่อข่าวพยายามถามแหละถึงสาเหตุว่าก่อเหตุทำไมเกี่ยวข้องกับผู้ตายยังไง
แต่ว่านายเจนซี่ไม่ยอมตอบไม่ยอมพูดอะไรเลย
คือก้มหน้าแล้วก็เดินขึ้นไปสอบปากคำ
ส่วนในจรชาวแคเมอรูนดูซิพูดไหมอะลองดูช็อตนี้หน่อยค่ะ

น้ำเงินเนี่ยคือเขาก็ไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งนะแล้วก็ไม่ได้พูดถึง
ผู้หญิงไทยที่บอกว่าเป็นคนราชบุรีแล้วจ้างวาน ที่จ้างวานให้สอดแนม
ก็ไม่ได้พูดถึงด้วยนะคะ คือไม่แน่ใจว่าที่เขาไม่พูดเนี่ย
เพราะไม่เข้าใจ คำถามนักข่าวหรือเปล่าหรือยัง ไงนะ อืม เออ
แต่ว่าเรื่องนี้นะดอมทางพลตำรวจตรีพงศ์อนันต์คล้ายคลึง
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยท่านบอกบอกว่าตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุสามคน
แล้วก็ชาวต่างชาติอีกคนนึงมีพยานหลักฐานชัด
ว่าทั้งหมดเนี่ยเข้าไปรุมทำร้ายจนชาวไต้หวันตาย อืม
ส่วนยังมีอีกคนนึงนะเป็นชาวต่างชาติยังไม่ทราบสัญชาติ
ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวอยู่ทีนี้ก็เลยถามไง
ถามรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าท่านสาเหตุที่ฆ่าเนี่ย
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรน้ำหนักตอนนี้
คุณผู้ชมเน้นไปที่ประสงค์ต่อทรัพย์
แต่ว่าประเด็นอื่นยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
แล้วประเด็นที่บอกว่าอ้าวหญิงไทยราชบุรีจ้างให้มาสอดแนม
จ้างให้มาสะกดรอยตามตามตัวชาวไต้หวันล่ะ
อันนี้ตำรวจยังไม่ได้ปักใจเชื่อค่ะ
แต่เชื่อว่าคนที่น่าจะรู้ดีที่สุดเนี่ย
ก็คือคนต่างชาติที่ยังหลบหนีอยู่ตอนนี้นี่แหละ
อาจจะเป็นตัวการหลักก็ได้ที่รู้รายละเอียดในการก่อเหตุทั้งหมด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังตามล่าตัวอยู่นะคะ
เรื่องนี้เนี่ยพอดีเลยผมไม่คิดว่าไอ้ข่าวนี้มันจะเกิดขึ้นมานะ
คุณผู้ชมผมมีวิธีในการตรวจนะครับว่า
เวลาเราเข้าพักโรงแรมต่างอย่างง่วงรีบนอนไม่ตรวจสอบศพใต้เตียงนะ
มีวิธีตรวจสอบว่าเข้าไปยังไงแล้วจะรู้ได้ว่ามันมีอะไรอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า
วิธีการง่ายนะครับแล้วกดติดตามด้วยนะครับ ครับ